ท่านผู้ชมครับเมื่อคืนนี้ครับสี่ทุ่มที่ลานชุมชนวัดสามัคคีศรัทธาธรรมหรือว่าวัดโกรกกรากในที่อำเภอเมืองสมุทรสาคร ไม่น่าเชื่อนะฮะมีคนจัดเลี้ยงฉลองวันเกิดกัน สุดท้ายยิงกันตาย นะเป็นเพื่อนกันด้วยนะครับคนที่ก่อเหตุยิงเขาตายเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยช่วยกันล้อมจับตัวไว้ได้นะครับไปดูวินาที ค่ะ
มุมหนึ่งก็พยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตคนที่ถูกยิงนะฮะ แต่สุดท้ายเสียชีวิตนะครับอีกมุมหนึ่งก็ไปไล่จับคนที่ก่อเหตุยิงเขา คือสะบักสะบอมฮะเลือดท่วมตัวฮะคนที่ก่อเหตุเพราะว่าเพื่อนๆเขาก็แค้นกันนะครับตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลนะครับมือปืนผู้ตายชื่อนายสุวินัยลาจันทึกอายุยี่สิบเก้าปีนะครับ ถูกยิค่ะ ง
เข้าไปเนี่ยศีรษะเนี่ยสี่นัดแขนซ้ายสามหายปลาร้าอีกหนึ่งแขนขวาหนึ่งรวมแล้วเก้านัด นะครับ มีปืนเก้ามมตกอยู่นะครับกระสุนปืนเนี่ยเก้าปลอกนะครับ ส่วนคนก่อเหตุมือปืนชื่อนายนิวัฒน์สุขเกตอายุสามสิบถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ เพราะว่าตอนที่เขาจับกัอืมนเนี่ยสะบักสะบอมเลยฮะ เจ้าหน้าที่ถามเบื้องต้นไม่ตอบอะไรนะครับนายนิวัฒน์บอกแค่ว่ามีคนสั่งมามีคนสั่งมา แต่เขาเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกับผู้ตายนะตอนนี้ ค่ะ
ไม่รู้ว่าใครสั่งมานะครับ คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปครับที่ศาลาวัดโกรกกรากในนะครับ ที่นี่ยังมีคราบเลือดอะไรพวกนี้อยู่นะครับ ชาวบงชาวบ้านก็เอาทรายมาเทเอามาปิดเอามาทับเอาไว้ เดี๋ยวดูภาพวันนี้หน่อยนะฮะที่คุณจิรายุทธ์บุญชูลงพื้นที่ไปเนี่ย นี่นะครับท่านผู้ชมครับ คือก่อนเกิดเหตุ

เขาก็ยังไม่ปล่อยปืนเขาก็ยังยิง
เพื่อนเขาก็ล็อกคอเพื่อที่จะเอาปืนออก
จากนั้นหนูก็พอเขาเอาปืนหนูก็เลยวิ่งเข้าไปหาแฟน

เสียตั้งแต่นัดแรกเห็นหมดเลยค่ะเห็นทุกนัด

ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าถ้าเข้าไปก็ต้องตายด้วย
คนยิงเป็นคนบอกเองว่าผมได้รับมอบหมายมา

แล้วเพื่อนเขาก็ถามว่ามายิงเพื่อนทำไมอะไรอย่างนี้
บอกว่าผมได้รับมอบหมายมาอีกทีอะไรอย่างนี้
แต่เราก็ไม่รู้ว่าใครมอบมาอะไรยังไง
นี่ฮะภรรยาผู้ตายบอกยังไม่รู้เลยใครสั่งมาให้ยิงเนี่ย

ญาติของผู้ตายนะครับวันนี้ไปที่สพเมืองสมุทรสาคร
จะไปติดต่อขอรับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลนะฮะ
แต่ยังต้องรอขั้นตอนการชนะสูตรนะครับ
พ่อกับแม่ของผู้ตายบอกว่ายังไม่รู้สาเหตุ
ลูกชายถูกยิงเหมือนกันนะครับ
ก็มีหลานสาวอายุสิบสาม
ลูกสาวของผู้ตายเนี่ย
เดี๋ยวพ่อกับแม่ผู้ตายบอกก็จะดูแลให้เองนะครับ
เราได้คุยกับพ่อบุญธรรมของมือปืน

เมื่อเช้าเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปเยี่ยมลูกชาย

ตอนถูกจับเนี่ยเพื่อนเขาลุมจับกันก็สะบักสบอม
บอกว่าตอนนี้ยังสามารถไม่สามารถพูดคุยอะไรได้
เนื่องจากตอนที่ถูกจับตัวเมื่อคืนนี้
ถูกทำร้ายจนกรามหักจมูกหัก
ตาทั้งสองข้างก็ฟกช้ำจนลืมไม่ได้
ศีรษะก็ต้องเย็บอีกหลายเข็ม
พ่อบุญธรรมของคนก่อเหตุบอกกับเราบอกว่า
ลูกชายบอกว่าทันทีที่ก่อเหตุ
จะมอบตัวนะไม่ได้คิดหนีไปไหน

เรื่องส่วนตัวเขาอะไรส่วนตัวเขาเนี่ยเราไม่รู้ไงว่ายังไงอะไรไงเพราะว่าเขาไปแก๊งวัยรุ่นเขาก็เพื่อนกันนี่แหละ

ว่าเหมือนว่า เขาอะ มอบตัวมอบตัวเขาบอกว่าไม่มอบตัว

บอกว่าผู้ต้องหายังอยู่ในโรงพยาบาลนะครับแต่ตำรวจอายัดตัวไว้แล้วนะครับ
ตอนนี้แจ้งไว้สามข้อหานะครับฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
แล้วก็เรื่องของอาวุธปืนกับการยิงปืน
เดี๋ยวต้องขยายผลต่อว่าใครสั่งมา
หรือจะหลอนหรือว่าจะไปคลุมคลั่งจากไหนอะไรยังไง
หรือว่ามูลเหตุความขัดแย้งในอดีตเนี่ยต้องไปไล่ตรวจสอบกันต่อ ค่ะส่วนเหตุการณ์